อาชีพที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เอาลองกินหน่อยน้องใบตองเป็นยังไงบ้าง กินคำใหญ่ๆสิ เต็มที่เลย อืมเป็นไงกลิ่นรสชาติข้างใน ทนไม่ไหวแล้ว อร่อยอะ คือจะบอกคุณผู้ชมว่าลูกชุบเนี่ยเรารู้กัน
อยู่แล้วว่าเขาทำจากถั่วถั่วเขียวกวน มันมีกลิ่นหอมหวานไม่ไม่หวานแหลมจนเกินไป
เนี่ยคุณเนี่ยเรียกสลับกันตลอดเลยเวลาใครคนนั้นก็ชื่อนี้คนนี้

เดี๋ยวลองกินดูลูกชุบนะฮะ

คุณสังเกตนะกุ้งเนี่ย
ปั้นเป็นตัวงองอแล้วก็
การลงสีเขาจะมีการไล่สีด้วย

ส้มสลับกับแซมลงมาคือเหมือนกุ้งลวกจริงๆอะ แต่รสชาติไม่ใช่กุ้ง คือมีรายละเอียด โอ้ใช่ใช่
ไส้ข้างในนี้หอมมากคือมันอย่างที่น้องใบตองบอกมันมีกลิ่นควันเทียนด้วยใช่ไหม
เป็นขนมไทยอย่างแท้จริงอร่อยมากครับทานไปแล้วกรุบกรับ
เต็มปากเต็มคำมาดูราคากันหน่อยดีไหมคะ ดีฮะ
ราคาไม่แพงนะ ชุดเล็กหนึ่งร้อยบาท สามร้อยห้าสิบ ไม่แพงนะเพราะว่า ชุดกลางอีก
ถ้าเป็นแบบขันโตกเซ็ตใหญ่ก็สามารถนำมาเป็นของขวัญเป็นกระเช้าปีหม่งปีใหม่กันได้เลย
เชื่อว่าคุณผู้ชมสนใจแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โทรไปได้เลยเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วไปติดต่อกับคุณไก่เอานะครับ
เลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ห้า ห้า โทรไปเลย ร้านนี้นะครับบ้านหอมจันเจ้า
โทรไปคุยคุณกายคุณกายอยากกินลูกชุบเห็นคุณชนะคุณใบตองกินแล้วอิจฉาอยากกิน
บอกเลยว่าถ้าเกิดใครจะสั่ง อยากทำแบบไอเดียแบบไหนก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน
ถ้าเราใช่เขาทำตามออเดอร์ได้แต่ต้องใช้เวลาในการรอนิดนึงและนอกจากลูกชุบแล้วร้านนี้ยังมีขนมเมนูอื่นด้วย
อย่างเช่นขนมอารัวก็มีถั่วอัดคุกกี้ไส้สับปะรดแฟนซีก็มีเหมือนกันค่ะ
มากมายหลายชนิดเลยนะครับเอาล่ะ ขอกินปลาหมึกได้ไหมใหญ่
เดี๋ยวใจเย็นเรายังมีเรายังมีงานอีกเยอะน้องใบตองที่เราต้องทำต่อ